ตามนัดสารพัดม็อบฮะคือประชุมนุมกันช่วงนี้
เพื่อพุ่งเป้าไปที่ลุงตู่ฮะถล่มลุงตู่ให้ลาออกจากเก้าอี้ให้ได้

แต่ที่เดือดจริงคือม็อบทะลุแก๊สเขาชุมนุมทุกวัน
แต่เมื่อวานนี้เดือดเดือดขนาดไหน
เดือดจริงฮะห้าทุ่ม ห้าทุ่มเนี่ยยังไม่จบเลยนะ ค่ะ

เคอร์ฟิลล์แล้ว เมื่อคืนผู้ใหญ่นิวส์โชว์ สองทุ่ม
เสร็จห้าทุ่มกลับไปบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ตำรวจไล่กลับค่ะต้องขับรถย้อนสอน

เมื่อวานนี้ที่ระทึกกว่าใครเพื่อนก็คือ
มีมวลชนเข้าไปเผารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย

ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฮะ โอ้โหแล้วไฟลุกท่วมเลย อันนี้ ไงวงกลมให้นะฮะ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้อยู่ใต้ทางด่วนใต้ทางด่วนซอยราชวิถีสอง
ปปสป่ะ นี่ซ้ายเนี่ยปปสเลยนะ ตรงปปสเลยพอดีพอดีเลย ปปส ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นมาก็มีการฮือฮาฮาฮาฮือกันไป

อ๋อเหรอ โอ้มันมันมันดูเดือดเดือด คล้ายๆกับทางอัฟกันแบบนั้นเลยนะฮะ ดึกกว่าทุกวัน มันดูเดือด ค่ะ
สามทุ่มก็ยังไม่จบสี่ทุ่มก็ยังไม่จบห้าทุ่มก็ยังไม่จบเลยนะ
ควันขโมงเลยควันของแก๊สน้ำตาขโมงเลยเมื่อวานนี้ครับ
สุดท้ายแล้วประมาณสักห้าทุ่มเสร็จมีการใช้กำลังผลักดัน
ก็สลายตัวกันไปเองแต่เขามาเหมือนเดิมฮะ
ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความร้อนแรงที่นับวันจะมีความระอุมากยิ่งขึ้นฮะ
นี่คือม็อบทะลุแก๊สส่วนการชุมนุมกลุ่มที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
กับบอกกลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์เขานัดไว้ทุกวันเหมือนกันนะฮะ
รวมพลชาวสองล้อฮะรอบนี้ก็มาตามนัดนะครับ
มารวมพลกันที่ไม่ใช่ดินแดงนะอันนี้อโศกไง

โศกมนตรีจากนั้นมาเอาแล้วไม่ไปแยกราชประสงค์เหรอ
ราชประสงค์มันวันก่อนดังนั้นอยู่ที่อโศกก็จะเคลื่อนขบวนเนี่ย
แล้ววนกลับมาที่เก่ามาปักหลักปราศัยกันที่นี่ฮะ
คุณนัทธวุฒิกับบอกกรลายจุดบอกแบบนี้

เรื่อยแปลว่าค่อยว่ากันและยกระดับกันอีกที
เข้าใจว่าอาจจะเป็นใกล้นี้สิบเก้ากันยา
วาระอะไรหรือเปล่าอ๋อสิบเก้ากันยามันคือวันรัฐประหาร
ไปนู่น ยุคบิ๊กบังพลเอกสนทิบุญยรัตกลิน
รัฐประหารรัฐบาลของอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ปีอะไรจำไม่ได้แล้ว
ปีผ่านมาแล้วดังนั้นคุณนัทธวุฒิสายเกลือบอก
เอาล่ะชุมนุมกันอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
แต่ สิบเก้า กันยาจะยกระดับการชุมนุม
ให้เข้มข้นขึ้นให้สมศักดิ์ศรี สิบห้า ปี สิบเก้า
กันยาที่มีการรัฐประหารกันฮะ
ไปมาเหมือนกับว่าคุณณัฐวุฒิงานจะงอกแล้ว
งานจะงอกเพราะเข้าใจว่าจะมีหมายเรียก

มาเคาะประตูหาคุณนัทธวุฒิกับบอกลายจุดแล้ว
คุณณัฐวุฒิบอกมาดิอยู่ตรงนี้ทุกวัน

หากอยากจะมีหมายเรียกก็เชิญได้ทุกเมื่อเลยนะฮะ
แต่วันนี้ชุมนุมกันตามเดิมแยกอโศกมนตรีฮะ